นะคะของตำรวจแล้วก็มีการเจรจาไม่สำเร็จนะคะพูดอย่างนี้คือเจรจากันไม่สำเร็จก็ต้อง ใช้การ รวบ ตัวผู้ชุมนุมแล้ว ก็แกน นำไปนะ คะก่อนที่จะ เข้ารายการ เราคุณผู้ชมได้ เห็นช็อตทุกช็อตทั้งหมด เท่าที่จะ ถ่ายได้ของ ไทยรัฐแล้วนะคะแกนนำ ส่วนใหญ่ก็จะถูกรวบตัวขึ้น ไปที่ รถของสน.มี การเข้าไปชาร์จตัวนะ คะ มวลชน บางคนนะคะ ให้ออกมา จาก จุด ที่ทาง แกนนำได้มีการปราศัยนะคะทยอยชาร์จตัวออกมาที ละคน นำ ขึ้นรถควบคุมตัวควบคุมผู้ต้องหานะคะที่ทางสน. สำราญ ราชนะคะ คน ที่น่าจะเป็นตัวที่หลักที่สุดเนี่ยแล้วก็ลงมาหลัง ที่สุดคือไผ่ ดาวดิน นะคะหรือว่า จตุพัฒน์นะคะ ได้ถูกรวบตัว สำราญ ราชนะคะได้นำมาจอด ไว้ ก่อน
ขึ้นไปที่รถตำรวจแล้วหลังจากนั้นมีแกนนำบางส่วนที่เหลืออยู่นะคะหรือว่าเป็นคนที่จัดแจงพื้นที่ในลักษณะอื่นๆเนี่ยได้มีการเจรจากับตำรวจณตอนนี้ที่คุณศรีวรรณรายงานเมื่อสักครู่นี้คือว่าพื้นที่ถนนเนี่ยสามารถที่จะเจรจาได้นะคะแล้วก็ขอให้ถอยร่นขึ้นไปอย่างน้อยก็คงอยู่ในพื้นที่ของฟุตบาทหรือพื้นที่ที่ตำรวจขอให้อยู่อย่างจำกัดอัน

เอาเบื้องต้นคือ ถามทางนี้ก่อนเลยคือตอนที่เห็นเริ่มต้นเหตุการณ์เนี่ยเรารู้ไหมว่ามีการประเมินว่าวันนี้อาจจะเกิดลักษณะแบบนี้ขึ้น อะฟอร์ดก่อนได้ค่ะ คือเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ ไม่ได้จะไปทำร้ายใคร ไม่ได้ไปทำลายข้าวของทรัพย์สินราชการด้วยซ้ำดังนั้นผมไม่คาดไม่ถึง อืม อืม
จะมีเหตุการณ์ที่น่าละอายขนาดนี้เกิดขึ้นได้ในวันนี้ อัวค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเอออัวเพิ่งไปพื้นที่ชุมนุมมาเลยเมื่อสักครู่ก่อนที่จะมาเข้ารายการ

ก็ตำรวจควบคุมฝูงชนก็เริ่มเข้ามา

เขาก็พยายามตั้งเต็นต์พยายามเอ่อ

แต่ว่าก็มีแบบเจ้าหน้าที่
มีตำรวจพยายามเข้ามาสกัด
พยายามเข้ามาให้เขา

น่าเกลียดมากแล้วแบบตลอดเวลาที่

ตอนอยู่นี่เนี่ยเราก็ได้ดูถ่ายทอดสดอะ
จากช่องต่างเราเห็นทุกอย่างเลยอะ

เราเห็นผู้ชุมนุมคนอื่นโดนลากไป

จนไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้

แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบน่าละอาย

ทำเพียงเพราะคนไม่กี่คนแต่
ไม่กี่ตระกูลที่ที่อยากผ่านตรงนั้น
ทีนี้ตอนที่ตำรวจเข้าไปขอเจรจา

พื้นที่กินพื้นที่ผิวถนนเยอะไหมคะ?

กางเต็นท์ที่ฟุตบาทนะคะ
เพราะว่าฝนมันก็ตก
มันก็ไม่ได้ดีแล้วการมาชุมนุมของพวกเราเนี่ย
ก็มา ด้วยใจ พวกเรามีความตั้งใจ มากๆ เกือบครึ่งชั่วโมงนะคะคุณผู้ชมคะที

ก็เลยกางเต็นต์กันตรงนั้นเป็นที่หลับที่นอนนะคะ

แล้วก็ในช่วงที่มีการปลาใสเนี่ย

เป็นนิดเดียวหรือหรือถ้ากินพื้นที่หรืออะไรเนี่ย

เราเรามีการประเมินณวันนี้ไหมคะ
ว่าสถานการณ์ ลักษณะแบบนี้ จะเกิดขึ้นคะฟอร์ดร่อนไปอยู่ บนแนว ของ

เป็นการชุมนุมสงบปราศจากอาวุธ
เป็นการใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูล
ดังนั้นผมไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
มันเกิดขึ้นเพราะว่าจะมีขบวนผ่านใช่ไหม
แล้วขบวนผ่านถ้าเราสังเกตบนท้องถนน
บนถนนรถทั่วไปก็ผ่านได้ทุกคัน
มีรถแท็กซี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านได้ทุกคัน อื

ไม่ต้องขอคืนพื้นที่อย่างแต่อย่างใดเลย

รถมันก็ หนูก็ผ่านมาเหมือนกัน

เดินผ่านที่ชุมนุมตามปกติไม่มีอะไรเลย

ในมุมของคนที่ตั้งใจจะไปชุมนุมอันนี้เข้าใจได้

อาจารย์เสรีคิดไหมว่าสถานการณ์

ทีนี้สถานการณ์ลักษณะแบบนี้มีการประเมินกันแล้วก็

คนที่อยู่ในวงการการเมืองไหมคะว่าการชุมนุมครั้งนี้จะ
จะขยายวงหรือว่ารุนแรงไปขนาดไหนค่ะ
คือ ทุกอย่างต้องอยู่ที่เหตุผล

เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่า

มันไม่ได้เรื่องแค่ชุมนุมกันธรรมดา
แต่เป็นการชุมนุมที่แสดงออกมาซึ่ง
เกี่ยวข้องกับประมุขของประเทศ
แสดงความไม่พอใจ นะฮะ
แล้วก็ไม่ให้เกียรติไม่เคารพ นะครับ
ในสังคมไทยเนี่ยผมว่าเราก็ต้องดูว่า

มันกระทบกับคนส่วนรวมทั้งประเทศไหม

แต่ชุมนุมแล้วเนี่ยนะครับมันเกิดผลกระทบ
อย่าไปมองนะว่าคนคนเดียว

พูดแบบลักษณะที่ไม่เคารพ

คนทั้งประเทศรวมถึงผมด้วยเนี่ย

เพราะว่าเรากำลังอยู่ในประเทศ
ที่มีประชาธิปไตยที่เรียกว่าประชาธิปไตย

เพราะฉะนั้นเนี่ยคนทั้งประเทศเนี่ย
เขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างคนบางคน
เขาก็คิดแบบคน คนทั่วไป
เพราะฉะนั้นการจะแสดงอะไรออกมาเนี่ย
ผมว่าอยู่ที่เหตุผลเนี่ย นะ
เพราะฉะนั้น ผมก็ไม่อยากเห็นภาพลักษณะอย่างนี้ออกมา

คือเนื่องจากไม่ใช่เฉพาะการชุมนุมของ

ที่ที่จะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ตามที่ประกาศไว้
แต่ว่าก็จะมีการชุมนุมของกลุ่มชุมนุม
ที่เราอาจจะเคยได้เห็นในรอบอื่นนะคะที่จะ

อาจารย์มองว่าคือมันยังอยู่ในการ

เพราะว่าถ้าหากว่ามีการคุยกัน

ในการจะแสดงออก ทางการเมือง
แล้วก็ให้เหตุการณ์สถานการณ์พิธีการ

แต่ที่ที่แสดงออกเนี่ย
จะเห็นได้ว่าสีมาสาดอย่างนี้
ผมมองว่านี่คือความตั้งใจ
เตรียมการ นะฮะ

ผมผมมองในแง่ว่าเป็นความตั้งใจอะ

ผมอยากเห็น ประชาชนเรียกร้อง

เรื่องการเรียกร้องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนโดยรวม
ผมว่ามันก็จะมีระดับของมันอยู่ระดับหนึ่ง ค่ะ

เรื่องของเน้นบอกบอกกติกาพร้อมกันทางรายการสดเลยนะคะ
คือจะมีบางประเด็นที่ทางสถานีก็คงจะต้องอ้างอิงต่อกฎหมายที่ไม่สามารถที่จะพูดได้ผ่านทางโทรทัศน์นะคะ
แต่ว่าตราบใดที่มันยังอยู่ในในกรอบที่สถานีเองได้รับได้รับได้รับอธิบายมา
จะเป็นไปตามนั้นตามที่เสรีภาพจะเป็นไปได้เท่าที่กรอบให้มานะคะ
ทีนี้ขอมาเรื่องสาดสีอะเรื่องสาดสีคือมันมันมีช็อตสาดสีแล้วมันมีก่อนหน้านี้ด้วย
คุณต้องการอธิบายเรื่องสัตว์สีไหม
คืออย่างนี้ครับถ้าถ้าอย่างกรณีวันนี้การสาดสีไม่ได้เกิดขึ้นเพราะผู้ชุมนุมอยากจะสาดเฉยๆ
แต่มันเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงมาฉุดกระชากลาก
แล้วการสาดสีมันเป็นการแสดงออกที่ถ้าเปรียบในมาตรฐานสากลนะมันสันติวิธีด้วย
ไม่มีใครบาดเจ็บล้มตายเพราะการสาดสี ไม่มีใครมีแผลเพราะการสาดสี
แต่ในขณะที่ฝ่ายรัฐกระทำกับประชาชนที่ออกมาเรียกร้อง
คุณใช้ บางทีใช้อาวุธทำร้าย คุณออกคุณจับเขาไปขังคุก คุณฉุดกระชากเขา
มันไม่ได้สัดได้ส่วนเลยครับกับไอ้แค่สีสีกับกระสุนอะไรจะมีพลังมากกว่ากัน
แล้วภาพที่เห็นเห็นร่วมกันเลยค่ะคุณสวก็เห็นพี่จอมขวัญก็เห็นพวกหนูก็เห็น
ผู้ชุมนุมโดนเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกาย จนได้รับบาดเจ็บ หายใจไม่ออกต้องเข้าไปช่วยต้องเข้าไปปฐมพยาบาล
มันก็เลยทำให้เราเกิดคำถามว่า สีที่พวกเราสาดออกไป มันไม่ได้ไปกระทบความมั่นคง ของชาติเลย
มันไม่ได้ไปกระทบความมั่นคงของรัฐเท่าไหร่เลย แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่สิ่งที่รัฐคุกคามพวกเรา
ที่เขาทำร้ายร่างกาย มันคืออาชญากรรมแล้วค่ะ มันคือความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ถ้าจะมาบอกว่าอยากเห็นความสงบสันติเนี่ย พวกเราให้ได้แน่นอน พวกเราชุมนุมอย่างสันติ
การชุมนุมของเรา ยังมีอย่างมากก็แค่เครื่องเสียงแล้วก็ไมโครโฟน เรามีอย่างมากก็มือเปล่า
เราไม่มีอาวุธเราไม่มีอะไรทั้งสิ้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตาม
ตราบใดเท่าเท่าที่เราไม่ได้ไปทำให้ใครบาดเจ็บล้มตายเจ้าหน้าที่รัฐไม่สมควรจะใช้อำนาจในลักษณะนี้
อำนาจทางกายภาพเข้าควบคุมแบบนี้
คืออย่างนี้ น้องคนที่อธิบายอาจจะมองในแง่สิทธิเสรีภาพของตัวเองเป็นใหญ่
ที่บอกว่าสาดสีเนี่ยนะครับมันไม่ใช่รุนแรงไม่ได้แรงแรงไม่ได้บาดเจ็บ
แม้กระทั่งเอาน้ำไปสาดเนี่ยในเสรีภาพของคนนี่ยังไม่ได้เลย

ที่มี ทีละตอนทีละตอน เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ทีละตอนค่ะแม้จะบอกว่าการสาดสีเป็นแค่น้ำเนี่ยนะครับ
ถ้าเข้าตาก็บอดได้ นะฮะ
ถ้าหากว่าเข้าในไว้สำคัญเนี่ย
ก็อาจจะ บาดเจ็บได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่เอาอะไรไปสาดแล้วอยากทำอะไรใครก็ทำ
แต่ก่อนที่จะไปเอ่อมองดูว่าเจ้าหน้าที่เขาเนี่ย
ไปดึงคนไป ลากคนมาเนี่ยนะครับ

ผมว่าเราต้องยอมรับในเหตุผลก่อน
ว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่เขาจะทำแบบนั้นเนี่ย
แสดงว่าเขาคุยกันแล้ว นะฮะ
เขาพยายามแล้วเขาพยายามที่จะหาความสงบเรียบร้อยแล้ว
แต่ก่อนที่ไปถึงจุดที่เราเห็นที่เรามาวิภาควิจารณ์เนี่ย
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทำไมไม่พูดนะ

ด่าทอให้ร้ายนะฮะ
สิ่งต่างที่แสดงออกเหล่านี้เนี่ย
มันเป็นจุดเริ่มต้นก่อนที่เจ้าหน้าที่เขาจะไปดึงตัวออก
ขอตัดจังหวะนิดเดียวค่ะอาจารย์เดี๋ยวจะเลยกันไปอะกลับมา
คือผมอยากถามว่าในมุมมองของคนที่บอกว่า
สิ่งที่ทำมันไม่สงบเรียบร้อยมันไม่สงบเรียบร้อยตรงไหน
อย่างที่บอกมีแค่เครื่องเสียงกับไมโครโฟนเนี่ย
เราไปทำอันตรายกับใครได้ที่ไหนแล้วเราไม่ทำเราเลือกที่จะไม่ทำด้วย
แล้วเราก็ไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบค่ะ
คำพูดหรือว่าอะไรก็ตาม มันเป็น free speech
พวกเราสามารถแสดงออกได้พวกเราสามารถแสดงความคิดเห็นได้
แล้วก็อยากเห็นเขาว่าคำพูดไหนที่เป็นคำพูดที่จะนำไปสู่ความรุนแรง
อยากให้ยกมาพูดเลยอยากให้ยกมาบอกพวกหนูเลย
คำไหนเนี่ยมันทำให้ตำรวจบาดเจ็บ
ว่าคำไหนเนี่ยมันทำให้ตำรวจต้องเข้าไปทำให้ผู้ชุมนุมบาดเจ็บ
เราอยากรู้จริงค่ะมันไม่มีเหตุสมควรทั้งสิ้นค่ะ

ผมไม่อยากมาเถียง ไอ้เรื่องแบบนี้ ค่ะ
พฤติกรรมการแสดงออกมันชัดเจน
การใช้คำพูดด่าทอรุนแรง
แต่เราไปมองว่าสิ่งนี้ทำได้เหรอ

ทุกคนมีเสรีภาพคนเรียกร้องเองก็ต้องการเสรีภาพ
แต่ในขณะที่เสรีภาพไปกระทบกับคนอื่นไปทั่วเนี่ย
แต่ไม่ได้มองเลยมองข้ามหมด
มองแต่ตัวเองจะทำ อย่างนั้นอย่างนี้
ผมก็จะสงสัยว่าสิ่งที่เอามาอ้างพูดสวยหรู
ไม่ได้ทำใครบาดเจ็บไม่ได้ ออกมาเรียกร้องสงบ
ไม่ได้ใช้อาวุธคือคำสวยหรู
แต่พฤติกรรมที่แสดงออกมาโดยรวมเนี่ยนะครับ
มันเป็นพฤติกรรมที่ทำร้ายประเทศ นะครับ
อยากด่าใครก็ด่า นะฮะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ทำเนี่ย

มันใหญ่โตมันครับประเทศไปแล้วตอนนี้ ใน

คือสิ่งที่ที่มีการวิภาควิจารณ์กัน

เรื่องท่วงทำนองการใช้วิธีการ

พักสักครู่มันต้องโฆษณาค่ะ

ต่อไปเรื่อยจนจบรายการนะคะ

คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกันกับคุณสิริวัตรรัฐสัตว์นะคะ

แล้วก็ได้เห็นภาพทุกอย่างเท่าที่เธอจะวิ่งตามไปได้

คุณสิริวัลเอาวินาทีนี้เลยค่ะตอนนี้สถานการณ์ที่นั่นโดยรวมเป็นยังไงบ้างคะ
สถานการณ์โดยรวมนะคะล่าสุดตอนนี้ที่บริเวณด้านหน้าร้านแมคโดนัล
ก็คือฝั่งด้านหน้าโรงเรียนสตรีวิทยานะคะสถานการณ์เนี่ย
เริ่มที่จะคลี่คลายแล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะคุณจอมขวัญที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ได้มีการปะทะกันนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นภาพ ของทางเจ้าหน้าที่ของทางกรุงเทพมหานครนะคะ
เข้ามาใช้น้ำนะคะล้างพื้นถนนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมอะค่ะมีการสาดสีออกมานะคะ
ทางฝั่งหาทางทางตำรวจนะคะทำให้พื้นถนนนะคะ
เต็มไปด้วยสีน้ำเงินค่ะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดของกรทมเนี่ย
เร่งทำความสะอาดพื้นถนนนะคะให้กลับมาสู่สภาวะปกติที่โดยเร็วที่สุด
แล้วก็เร่งเปิดพื้นที่การจราจรค่ะให้ รถสามารถสัญจรได้ปกติค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะคาดว่าตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ที่ทางไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยเกาะติดบรรยากาศแล้วก็เป็นช่วงที่เกิดเหตุการณ์ประทะกันพอดีนะคะ
ก็เกือบหนึ่งชั่วโมงอะค่ะที่มีการยื้อยุดฉุดกระชากัน
การจราจรก็ได้ปิดไปนะคะตอนนี้เนี่ยการจราจรรถสามารถ วิ่งได้ปกติแล้วค่ะ
จนถึงตอนนี้เราสามารถบอกได้ไหมคะว่ามีแกนนำหรือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมถูกรวบตัวไปทั้งหมดกี่คนคะ
เท่าที่เท่าที่ดิฉันนะคะนับจากสายตานะคะที่เห็นทุกคนที่โดนรวบขึ้นไป
จะเป็นแกนนำหลักอย่างไผ่ดาวดินค่ะถูกรวบขึ้นไปน่าจะเป็นคนสุดท้ายนะคะ
ก่อนหน้านั้นก็จะมีแบบเป็นมวลชนเป็นแก่นนำบางคนนะคะ
น่าจะประมาณสิบสามสิบสี่คนนะคะคุณจอมขวัญขึ้นไปรถ
รถควบคุมผู้ต้องขังคันเดียวอะค่ะแล้วก็คนสุดท้ายที่ถูกควบคุมขึ้นไปก็เป็นไผ่ดาวดิน
หลังจากที่ควบคุมไผ่ดาวดินขึ้นไปได้นะคะรถควบคุมผู้ต้องขังก็เคลื่อนออกจากพื้นที่บริเวณ
อนุสาวรีประชาธิปไตยไปทันทีเลยค่ะแล้วก็จะเหลือแบบแกนนำบางคน ที่ยังอยู่ในพื้นที่มีมวลชน
บางคนนะคะก็ยังขึ้นรถขยายเสียงปลาใสอยู่บอกว่าโดยมีการยื่นข้อเสนอค่ะว่า
ให้ตำรวจนะคะไปเช็คมาว่า ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะไปเช็คมาว่า
แกนนำแล้วก็มวลชน ที่ถูกควบคุมตัวไปทั้งหมดนะคะมีกี่คนให้แจ้งมาทาง
กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ ทางลูกเกดนะคะลูกเกดก็มีการไปเจรจากับทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะว่า
ให้รายงานมาว่ามีทั้งหมดกี่คนแล้วก็ยื่นข้อเสนอว่าจะต้องปล่อยตัวทุกคนภายในคืนนี้ค่ะ
ก็ถ้าหากว่าไม่ปล่อยตัวนะคะ การชุมนุมก็ยังจะยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะ
คุณสิริวัลคะคือคือเงื่อนไขตั้งแต่ตอนแรกที่เจรจาเนี่ยคือตำรวจต้องการพื้นผิวถนน
หรือหมายถึงว่าให้เลิกการชุมนุมไปเลยคะ ให้เลิกให้เลิกการชุมนุมไปเลยค่ะคุณจอมขวัญ
ตั้งแต่ตอนแรกนะคะตั้งแต่ที่เราได้มาเกาะติดบรรยากาศตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่มีการทางกลุ่มดาวดินมีการกางเต็นท์เนี่ยทางกลุ่มดาวดินก็ยืน
เพราะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มดาวดินที่เดินทางมาจากอีสานก็ มีการ
นำเครื่องรถขยายเสียงมาปราศัยแต่ทีนี้ค่ะทางตำรวจเนี่ย
ตอนแรกบอกว่าให้ถอยตามเสียงที่ได้มีการประกาศ
บนเครื่องขยายเสียงนะคะว่าให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยค่ะถอยร่นมาอยู่บนฟุตบาท
แล้วก็งดการใช้เสียงแล้วก็ตามมาด้วยให้ยุติการชุมนุม
ให้ออกไปจากพื้นที่ตรงนี้เพราะว่าในช่วงเวลาตอนเย็นนะคะ
ตำรวจบอกว่าจะมีภารกิจสำคัญที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจำเป็นจะต้องปฏิบัติภารกิจเช่นกัน
ว่าตั้งใจจะมาปักหลักค้างคืนที่นี่แล้วก็ช่วงจังหวะหนึ่งก็มีทางกลุ่ม
ทาง นักเรียนเลวค่ะทางกลุ่มของนนทบุรีเนี่ย
นำรถขยายเสียงมาสมทบ จังหวะนั้นนะคะเป็นจังหวะที่อ่า
เกิดความตึงเครียดแล้วตำรวจตัดสินใจแล้วว่า จะต้อง
ใช้กำลังเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่เพราะถ้าเกิดว่าใช้การเจรจาค่ะ
ก็ยังคงไม่เป็นผลค่ะเจรจามามาก่อนหน้านั้นแล้วแต่ทาง
ทางไผ่ก็ยังยืนยันว่าจะไม่ยุติค่ะจนสุดท้ายเนี่ย
ก็มีการประชุมกันนะคะอยู่ตรงทางร้านกาแฟชาวดอย
ชนค่ะเข้ามาในบริเวณอ่า
หลายกองร้อยเลยค่ะเข้ามาแล้วก็จนสุดท้ายเนี่ย
ตั้งกำแพงค่ะเกี่ยวกำแพง
ค่ะไปแขนแล้วก็บุกเข้าไปหาแก่นำค่ะ
ก็ตามภาพที่คุณสิริวัลได้ได้รายงานตลอดเลยนะคะ
ซึ่งเราแขกรับเชิญในรายการก็ได้ดูพร้อมกันกับคุณผู้ชมตลอด

แต่ว่าได้ประเด็นทั้งหมดแล้วขอบคุณคุณสิริวัลนะคะ

อะฉันกลับมาให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก่อน
คือเท่ากับว่าถ้าสมมุติคือรูปแบบเป็นแบบนี้
แปลว่าพรุ่งนี้การชุมนุมของคุณ น่าจะลำบาก
โดยเฉพาะอาจจะต้องมีการเจรจาลักษณะแบบนี้
แล้วก็เงื่อนไขที่ตำรวจค่อนข้างจะกังวล
พรุ่งนี้อาจจะลำบากแล้วอาจจะมีการไปประชุมกันเย็นนี้
แล้วก็ปรับเปลี่ยนท่าทีหรือวิธีการไหมคะเป็นไปได้ไหม
ตอนนี้เรายังชุมนุมอย่างสันติอยู่ค่ะ
ทุกการกระทำที่เราสื่อออกไป
ยังไม่มีส่วนไหนที่ไปส่งเสริมความรุนแรงเลยค่ะ
การปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีอะไรต่างเนี่ย

สิ่งที่พวกเราต้องการที่สุดคือ
พวกเราได้ประกาศข้อเรียกร้องออกไป
พวกเราต้องการให้ข้อเรียกร้องนั้นเกิดขึ้นจริง
และที่สำคัญที่สุดคือการกระทำของ เอ่อเจ้าหน้าที่
การกระทำของผู้ที่เกี่ยวข้องในวันนี้ค่ะ
เป็นสิ่งที่ไม่สมควร
เราคิดว่าเงื่อนไขในการที่ทำให้การชุมนุมมันลำบากขึ้นเนี่ย
มันก็มาจาก ทางรัฐ
มาจากสิ่งที่เขาอ้างขึ้นมาเรื่องขบวนเสด็จอะไรแบบนี้
แต่ว่าเรา เราก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าทำไมต้องทำกันขนาดนี้
แต่พวกเรายังยืนยันว่าจะมีการปักหลักชุมนุมต่อไป
เบื้องต้นคืออาจจะต้องมีการประเมินกันคือ
คือเนื่องจากเราคุยโดยที่ทั้งสองคนยังไม่ได้กลับไปสู่เวทีนะคะ
คือเบื้องต้นคือคืนนี้อาจจะต้องคุยกันหนักอีกไหมคะ
คือเอาล่ะพรุ่งนี้มันจะมีความตึงเครียดแน่

แต่เมื่อมันเกิดเย็นนี้ขึ้นพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะยากแล้ว
อาจจะอาจจะเลี่ยงลักษณะอย่างน้อยกระทบกระทั่งกันแบบนี้ยากแล้ว
คือความกระทบกระทั่งบอกแล้วว่ามันเกิดขึ้นจากฝั่งรัฐ
การชุมนุมของเราเป็นการชุมนุมสงบ
แล้ว ข้อเรียกร้องของเราทุกข้อ
วิธีการชุมนุมเราอยู่ในกรอบของกฎหมายทั้งหมด

ผมไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเอาความชอบธรรมมาจากไหนในการสลาย
ด้วยวิธีการที่รุนแรงขนาดนี้ มีมี

ถ้าเราคิดในมุมเขาเรามีมันมีทางเลือกให้เขาบ้างไหม

น้อยก็ช่วงระยะเวลาที่หลายคนรู้สึกว่าเปราะบาง
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเหรอคะ อ่า

ในฐานะที่เราเป็นประชาชน
เราก็ได้จ่ายภาษีไปอย่างเต็มที่
เราก็ได้ให้ความไว้วางใจกับเจ้าหน้าที่รัฐไปอย่างเต็มที่
ในการที่จะเป็นผู้พิทักษ์สันติราช

เราคิดว่าโดยหน้าที่ที่แท้จริงของตำรวจ
หรือโดยหน้าที่ที่แท้จริงของใครก็ตาม
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าขอบเขตตัวเองอยู่ตรงไหน

แต่สิ่งที่กระทำมันเกินเลยมากค่ะ
มันไม่สมควรกระทำกับประชาชน
เราอ่าทางหน้าที่ทางออกหรืออะไรต่างๆคือ

ไม่ใช่มาเป็นตัวเร่ง

ข้อเรียกร้องหรือพื้นที่
หรือเวลาการชุมนุมรูปแบบการชุมนุม
เขาก็ประกาศอยู่แล้วคือก็ไม่ได้มีปิดบังอะไร

อาจารย์มีทางเลือกให้ทางฝั่งผู้ชุมนุมบ้างไหมคะ
คือชุมนุม ที่สามารถ ทำได้เนี่ยนะครับ
เราก็สามารถ ปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้
อย่างเช่นไปลานคนเมืองอย่างเงี้ย อ่า
เห็นไหมฮะ คือเราไม่ต้องเผชิญหน้ากัน
ทั้งๆที่ก็รู้อยู่แล้วว่าถนน เส้นนี้เป็นเส้นที่จะต้องใช้ในพระราชพิธีอยู่ตลอด

เขาทำกันมาทุกปี นะฮะ
การที่ มี เรื่องเกิดขึ้นเนี่ย
ผมว่าถ้าหากว่าคุยกันแล้วก็ตกลงกันเนี่ยนะฮะ
ผมว่ามันมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้
ผู้ชุมนุมก็ชุมนุมได้ นะครับ
แต่ก็อย่างที่เรียนว่าการชุมนุมเนี่ยนะครับ
ถ้าบอกว่าชุมนุมสงบไม่ได้มีอะไรต้องดูเนื้อหา นะครับ
ถ้าเนื้อหาเนี่ยไปในทางจาบจ้วงหมิ่นเหม่พูดจา ไม่ให้เกียรติ
ผมเคารพอะคนอื่นไม่เคารพนะก็ไม่เห็นจะต้องให้ผมทำตาม นะฮะ
เพราะฉะนั้นผู้ชุมนุมต้องการเรียกร้องอะไรก็ทำก็ทำไปในสิ่งที่เรียกร้อง
ไม่ผิดกฎหมายไม่ทำร้ายคนอื่น นะฮะ

คนไม่เห็นด้วยไม่เห็นที่จะต้อง เหมือนกับเป็นอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ใช่
เพราะความเชื่อความคิดเนี่ยมันต่างกัน
เพราะฉะนั้นผู้ชุมนุมเองเนี่ยนะครับผมว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ย
ถ้าเราต้องการจะชุมนุมเนี่ยนะครับ ก็ก็ปรับสถานที่
ถ้ายังไม่ดูเนื้อหาสาระนะฮะก็ปรับสถานที่ได้
ถ้าเราไม่อคติเราไม่ มีจิตใจที่จะต้องเอาชนะค้าคานกัน นะฮะ
การเรียกร้องก็คือการรวมกลุ่มกันแสดงเจตนาของตัวเอง
แสดงจุดยืนของตัวเองแสดงความต้องการของตัวเอง
มันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้อง ไปดันทุลัง หรือไปยืนยันที่จะต้องเอาตัวชี้ตรงนี้ให้ได้
เพราะว่าที่มันก็คือแค่รูปแบบในการจัดการ
เราก็ขยับได้ผมว่ามันอยู่ที่เราเราจะปรับเข้าหากันเปล่าเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราขอพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาปิดท้ายกันนะคะ
สิ่งที่เรียนเชื่อว่าทุกคนไม่อยากจะเกิดให้เกิดขึ้นก็คือความรุนแรง
แต่คำถามก็คือว่าถ้าบรรยากาศอย่างน้อยตอนนี้ช่วงเย็นเป็นแบบนี้นะคะ
กว่าจะข้ามคืนนี้ไปแม้กระทั่งในวันพรุ่งนี้เอง
รวมถึงการออกมาชุมนุมของกลุ่มในลักษณะอื่นที่มีจุดยืนต่างกัน
ที่อาจจะไม่ได้ใกล้กันมากแต่ก็ไม่ได้ไกลกันเกินไปเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าเราประเมินว่าตกลงข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมนี้
จะเป็นไปได้ไหมมันจะถูกพูดไหมหรือมันจะกลายเป็นเรื่องอื่น
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก็เป็นจังหวะรายการเราพอดีที่เกิดเหตุการณ์
ในพื้นที่นะคะก็ต้องขออภัยทางกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยที่
แกนนำสองคนอย่างน้อยอยู่ในรายการสดเรานะคะ
ก่อนมาปิดท้ายที่ทางผู้ชุมนุมอาจารย์เสรีค่ะ

คือผมว่าความคิดของแต่ละคนเนี่ย

ค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิทธิเสรีภาพ

ก็เป็นสิทธิ์ของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ค่ะ

มันหาสร้างความสงบได้

ประชาชนอยู่อย่างมีความผาสุกจริง

ในระบบเนี่ยก็อยู่ที่กติกา

ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยนะครับ

เป็นคนกำหนดเป็นคน

เขาเอายังไง มันก็ต้อง เป็นอย่างนั้นเรียนขอแทรกอาจารย์นิดเดียว

คือสามข้อเรียกร้องที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมประกาศมา
คือเป็นสามข้อเรียกร้องที่จริงแล้วในระบบทำได้นะคะ

อาจารย์คิดว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยคือเรื่องของสว.
คือยอมให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูลเนี่ย
เป็นไปได้ไหมคะที่จะลดทอนแรงเสียดทานลักษณะนี้ในสังคม
ก็อย่างที่เรียนนะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละนะครับ
เพราะว่าการแก้รัฐมนูลเนี่ยก็คือต้องเห็นพ้องต้องกัน
ก็ถึงได้สวหนึ่งในสามฝ่ายค้าน ยี่สิบเปอร์
ส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่งของสภา
มันก็อยู่ที่ว่า จะตกลงกันยังไง
ซึ่งแนวโน้มคือสวน่าจะยกมือให้มีการแก้ไขในทิศทางที่มีคนเรียกร้อง

เพราะว่ามันเป็นเรื่องกระบวนการที่ต้องทำงานร่วมกันหลายๆฝ่าย ค่ะ
แต่ข้อเรียกร้องดังกล่าวเนี่ยผมว่ามันก็อยู่ในอยู่ในเหตุผล
ต้องการที่จะไม่ให้ถูกคุกคาม ก็ต้องไม่คุกคามคนอื่น นะครับ ค่ะ ค่ะค่ะ
ต้องการจะแก้รัฐธรรมนูลก็เสนอมานะฮะแล้วก็ไอลอว์เขาก็เสนอมา
ต้องการไล่รัฐบาลก็ต้องมีเหตุผลว่ารัฐบาลทำอะไรผิด
นายกทำอะไรผิดไม่เหมาะสมยังไง
แต่ข้อเรียกร้องสามข้อเนี่ยผมว่ามันมันก็อยู่ในเหตุผลที่คุยกันได้
แต่มันไปอีกหนึ่งสองข้อเรียกร้องหนึ่งความฝันมันไปไกลเลย
แล้วมันก็ไปกระทบกับความรู้สึกของคนทั้งประเทศ
ข้อนี้ไม่ใช่ตัวปัญหาหรอกนะฮะตัวปัญหาใหญ่ก็คือมันไปอีกสองข้อเรียกร้อง
ก็ยังพอได้เพราะ อีกหนึ่งความฝันเนี่ยนะครับมันมันฝันแน่ๆมันไม่มีทางสำเร็จได้เข้าใจค่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตเข้าใจที่อาจารย์บอกขออนุญาตเนื่องจากเวลาจะหมด
เดี๋ยวทางนี้ไม่ได้พูดขอให้ปิดท้ายสองคนค่ะทีละคนก่อนเชิญ สอดค่ะครับ
มันเรื่องเห็นต่างเห็นแย้งเป็นเรื่องปกติในสังคมประชาธิปไตยนะครับ
ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับเนื้อหาของเราหรือไม่ มันเป็นเรื่องปกติ
แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือสิ่งที่เกิดขึ้นการใช้ความรุนแรงในการปราบปราม
การใช้ความรุนแรงกับประชาชนที่ออกมาใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ
อันนี้ต่างหาก ที่คนคนคนไม่เห็นด้วยกับเราก็ตาม
หรือแม้แต่ ฝ่ายที่เห็นต่างกับเราออกมาชุมนุม
เราก็ไม่สนับสนุนเราก็จะต่อต้านการใช้ความรุนแรงการใช้กำลัง
ในการสลายการชุมนุมในทุกกรณี
ส่วนในเรื่องของเนื้อหาโดยเฉพาะในเรื่องของการในเรื่องของเนื้อหา
เนื้อหาผมขอยืนยันตรงนี้เลย
ข้อเรียกร้องไม่ว่าจะข้อไหนไม่ว่าจะกลุ่มไหน

เป็นข้อเรียกร้องที่กระทำได้ด้วยกระบวนการรัฐสภา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
นี่คือข้อเรียกร้องที่ใช้กลไกสภาในการเปิด
ให้สังคมได้มาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ลงประชามติร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง หาฉันทามติใหม่ ค่ะ
แต่ ถ้าสภาเลือกวิธีที่จะปิดประตู
ที่จะเป็นเสี้ยนหนามในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ

ส วเป็น สิ่งที่ ทำให้ กล่าวมากล่าวกันต่อ
คุณต้องยอมรับว่าสวคืออุปสรรคของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
กลับมาอะ ขออนุญาตอย่าพลาดพิงเยอะอะ เพราะไม่มีเวลาดังนั้น ครับ
คืออะถ้าในใน ถ้าไม่ ก็ ต้องพูดตามตรงคือถูกและถูกต้องแล้วเพราะว่าสวก็คือหนึ่งในระบบที่ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญมันล่าช้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
และสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดมาตั้งแต่มีรัฐประหารหรือในวันนี้ก็ตาม
มันเป็นสิ่งชี้ชัดค่ะว่ามันต้องมีการชุมนุมเกิดขึ้นพวกเราต้องออกมาชุมนุม
ข้อเรียกร้องในการที่จะให้ประยุทธ์ออกไปในการเปิดสภาเพื่อร่างเพื่อ วิสามัญร่างรัฐธรรมนูญก็ต้องมี
การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ก็ต้องมีค่ะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นสิ่งยืนยันแล้วค่ะ
และแน่นอนว่า วันนี้ก็เห็นได้ชัดแล้วว่าทำไมพวกเราถึงต้องออกมา
มันคือความชอบทำที่พวกเราออกมาค่ะ พวกเรามีความเห็นต่างแน่นอนยังไงก็ต้องเห็นต่าง
และเรายืนยันว่าเราอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอน
รวมถึงพลพรรคพรรคพวกไม่ว่าจะเป็นสวลากตั้งไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
เราอยู่ตรงข้ามกับเขาค่ะเพราะว่าเขาไม่มีความชอบทำในการบริหารประเทศค่ะ
คือการเรียนเนี่ยนะฮะ สั้นๆก็คือว่า คนที่เรียนหนังสือเนี่ยนะครับต้องมีความคิดมีเหตุผล อาจารย์ขอสั้นจริงๆ เพราะเป็นสิทธิพาดพิงเชิญค่ะ
ไม่ใช่พูดจาให้ร้ายนะฮะพูดจาเสียดสีพูดจาแล้วเนี่ยนะครับทำให้การศึกษาที่เรียนรู้มาเนี่ยนะครับ มันตกต่ำนะครับ
ผมคิดว่า สิ่งที่จะเสนออะไรเนี่ยเสนอได้แต่ถ้าพูดแล้วเนี่ยนะครับใช้เหตุผลสักหน่อย
แล้วก็ลดไอ้ถ้อยคำที่มันดูถูกดูแคลนคนอื่นเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ความเป็นนักศึกษาเนี่ย ค่ะ
คนที่มีความรู้เนี่ยนะครับมันจะทำให้คนอื่นเขา
อมรับแต่ยิ่งนำเสนอมันจะตกต่ำไปเรื่อย
ผมไม่อยากให้สังคมมีคนรุ่นใหม่ ที่ที่มีความคิดไปในแนวทางทำลายล้างประเทศบ้านเมืองลักษณะอย่างนี้
คุณกล่าวหาว่าเรา บ้านเมือง เดี๋ยว เอาอย่างนี้
คือผมเรียนมานะสถาบันการเมืองที่มีความชอบธรรมในระบอบประชาธิปไตยคือ
สถาบันการเมืองที่มีความยึดโยงกับประชาชน
สถาบันใดสถาบันการเมืองใดไม่ยุ่งกับประชาชนไม่มีความชอบธรรมในการใช้อำนาจ

เราไม่ได้ด่านะครับเราไม่ได้เสียดสี

เรียนขอรับความผิดนี้ไว้คนเดียวที่รายการมันสั้นไป

ยังไงขอบคุณสามท่านก่อนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ